อะดูเวลาจอดรถกันหน่อยเอาเวลาจอดรถนี่ก็สำคัญนะน้องใบตองนะ ค่ะใช่ใช่
ไม่ใช่จอดปั๊บดับเครื่องลงปุ๊บเบรกมือถ้ามีดึงเอาไว้ฮะ
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อุ้ยเขาถอยไปไหนคะคุณ ฟ้าเขาไม่ได้ถอย
เขาจอดรถนี่เห็นไหมเอาเนี่ยขับรถขึ้นมาแบบนี้
อ่าแล้วเขาจอดรถแล้วเขาก็คิดว่าอ่า
มันก็คงขึ้นมาจากเนินแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ่าพักพวกลงจากรถแล้วก็ไปทำธุระกัน นี่ ค่ะ
ปิดประตูเรียบร้อยเอออ้าวไปไปไปไปเข้าไปข้างใน
สักพักอะคุณเห็นไหม ยัง ไม่ทันจะแบบเดินไปไหนไกลเลยอะ แป๊บ เดียว
เอาแล้ว มาแล้ว ระบบออโตเมติกมาแล้ว ไม่แต่ตอนแรกมันช้าคุณเห็นไหม
มาแล้วแล้วยังไง ปล่อยให้ไหล ไป ไหลไปแล้ว ไหลไปถนน
โชคดีนะโชคดีนะที่ไม่ได้มีรถขับสวน ยังเคราะห์ดีอยู่ในเรื่องนั้น
ที่ไม่ได้ไปชนกับรถคันอื่นเข้าแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกที
ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ไปถึงถนนแล้วครับ เนี่ย
โอ๊ยตามรถแล้ว นี่ไง เนี่ยครับอะงั้น ระวังเด้อ เออ
แนะนำยังไงดีเวลาจอดรถ คืออันเนี้ยดิฉันไม่แน่ใจเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ไหมเนาะ
เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเกียร์ออโต้มาถึงจอดอย่างนี้มันต้องเข้าพีไปแล้วไง
คือบางคันถ้าเกียร์ออโต้แล้วเข้าที่ตัวเอ็นคือเกียร์ ธรรมดา มันบางบางคันมันดับได้อยู่ มันจะดับไม่ได้
ถ้าเป็นรุ่นเก่า อ่าได้แต่ว่า ปกติถ้าเกียร์ออโต้อะมันต้องเข้า
ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะเดี๋ยวนี้นะต้องตัวพีถึงจะดับได้
ซึ่งไม่มีปัญหาหรอกถ้าเข้าตัวพีแล้ว แต่ดิฉันคิดว่าถ้าเกิดรถที่จอดแบบเนี้ย
ไม่ได้ขวางใครคุณก็เข้าเบรกมือไว้เลยสิ
ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเข้าเบรกมือไว้เลย
เกียร์ออโต้ก็เข้าพีไปเลยจบ ถูกต้อง